คุณผู้ชมมาต่อกันเรื่องของความเศร้าความเสียใจของนักเรียนทีมฟุตบอลที่ชายภูมิ
เขามีการแข่งกีฬาที่เรียกว่าเทศกาลกีฬาโซนหุบเขาของชายภูมิ
นักฟุตบอลของแต่ละโรงเรียนจะเวียนกันไปแข่งทุกสนามเลย
แล้วทีมนี้เขาแข่งเสร็จปุ๊บกำลังจะเก็บข้าวของใส่บนท้ายกระบะ
แล้วกำลังจะขับรถไปแข่งต่ออีกสนามหนึ่ง
ปรากฏว่ากลับมาดูที่ท้ายรถรองเท้าสตั๊ดกับอุปกรณ์ทุกอย่างหายหมดเลย
แล้วก็ทำให้ไปแข่งอีกสนามหนึ่งไม่ทัน
โดนปรับแพ้ไปทั้งที่ยังไม่ได้ลงแข่งเพราะไม่มีรองเท้าสตั๊ดไปแข่ง
เสียใจเนี่ยนั่งกันแบบหงอยเหงาแบบนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรเดี๋ยวจะมีภาพวงจรปิด
รถกระบะคันนี้จอดอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนชายภูมิพักดีชุมพล
แล้วมีรถเก๋งคันนี้เข้าไปจอดเทียบ จอดเทียบเสร็จปุ๊บ เขาขนของที่ท้ายกระบะ
มีรองเท้าสตั๊ดมีข้าวของของนักเรียนทุกอย่างเอาไปหมดเลยครับ
รถเก๋งคันนี้เราเห็นทะเบียนด้วยนะฮะสี่กไก่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานคร
นี่ค่อยถอยไปค่อยถอยไปแล้วขนของไปหมดเลยครับ
หลังเกิดเหตุคุณครูที่เป็นคุณครูผู้ควบคุมทีมฟุตบอลทีมนี้
คุณครูสุชาติดงชีพอายุสี่สิบปีนะฮะ
เป็นคุณครูพิเศษโรงเรียนคอนสวรรค์พร้อมกับนักเรียนทั้งสิบสามคน
ก็ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้ที่สพเมืองชายภูมิ
นี่หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะว่าคนเนี่ยเป็นผู้ชาย
ลงมาจากรถเก่งแล้วก็ขโมยของเข้าไปนะครับ
คุณครูบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มกราคมตอน สิบเอ็ด โมง
พานักเรียนมาแข่งขันฟุตบอลที่โรงเรียนนี้
รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีนะเป็นการแข่งขันประจำปี
เรียกว่าการแข่งขันกีฬาโซนหุบเขามาที่สนามของโรงเรียน
ชายภูมิพักดีชุมพล ขับกระบะสี่ประตูมาด้านหลัง
ก็จะมีแคปนะฮะก็ปิดอย่างหนาแน่นแหละนะฮะ
เพื่อให้นักเรียนทั้งสิบสามคนนั้นไปแข่งก็เอากระเป๋าเนี่ยมาใส่
มีกระเป๋าสตางค์เครื่องใช้รองเท้าเก็บไว้หมดเลยอุปกรณ์ชุดการแข่งขัน
แข่งเสร็จปั๊บกำลังจะไปต่ออีกสนามหนึ่งที่โรงเรียนเรียกว่าวิทยาลัยพระศึกษา
แต่พอกลับมาที่รถปรากฏว่าเฮ้ยของหายหมดเลยเหลือแค่กระเป๋าเป้ไม่กี่ใบ
รองเท้าสตาร์ทสิบสามคู่โทรศัพท์มือถือสองเครื่อง กุญแจมอเตอร์ไซค์ของเด็กหายหมดเลยครับ
ก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดดูของโรงเรียนนี้ก็เลยเห็นภาพเมื่อกี้คือรถเก๋งขับมาแล้วก็ขโมยของเขาไป
คือไม่มีรองเท้าแข่ง แล้วหาอุปกรณ์ไม่ทัน
คือฝ่ายการแข่งขันเขาก็เห็นใจเขาเลื่อนจากโปรแกรมรอบเช้าเป็นรอบบ่ายให้แล้ว
แต่ว่ามันหารองเท้าไม่ทันโดนปรับแพ้ตามกฎิกาคือต้องแพ้
ต่อศูนย์ตอนนี้เด็กทุกคนจิตใจเขาแบบย่ำแย่มากหมดกำลังใจมาก
อุตส่าห์ฝึกซ้อมมาทั้งปีแล้วมาแพ้ด้วยเหตุผลคือโดนขโมยรองเท้าแบบนี้ฮะ
ความกันอยู่ครับก็คือ รอรอทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้ว ทีมก็แบบเพื่อนก็เจ็บแล้วก็เจอเรื่องแบบนี้
ครับไม่มีกระจิตใจจะสู้ต่อแล้วครับอาวุธข้างกายก็หายแล้วครับตัดฝันกันเกินไปครับตัดครับใช่ครับก็คืออาวุธรองเท้าก็คือหลักมาครับก็ใช้ซ้อมใช้แข่งมาตลอดครับรองเท้าครับก็มีคือคนก็มีหนึ่งคู่ครับพี่ ก็คือ อยากได้คืน ถ้ามีมีผู้ที่เขาอยากสนับสนุนเนี่ย มีความประสงค์ที่อยากอยากให้สตาร์ทให้คืนให้ให้เราใหม่ ใช่ครับ
เราทางเรากลุ่มเราจะว่าไง
ให้ได้ครับพี่แต่ผมก็หมดโอกาสแล้วครับ
อย่างที่ได้คุยกันก็ล่าสุดมีภาคเอกชนยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
ก็คือมอบรองเท้าให้ทั้งสิบสามคู่นะฮะก็แต่ว่าอย่างที่น้องเขาบอกคือเขาหมดโอกาสในการแข่ง ตกรอบไปแล้ว
ตกรอบไปแล้วโดนปรับแพ้ไปแล้วแล้วก็น้องเองอยู่มหกแล้ว
รองเท้าได้มาปีหน้าก็ไม่ได้แข่งแล้วหมดโอกาสไปแล้ว
ก็เลยก็หมดกำลังใจไปด้วยหมดโอกาสไปด้วยแต่ว่าน้องที่เหลืออยู่เดี๋ยวทางโรงเรียนจะพิจารณาต่อว่าเขาจะรับบริจาคจากเอกชนหรือเปล่า
กลัวจะมีข้อคอรหาดราม่าตามมาอะไรอย่างนี้นะฮะเรื่องของการบริจาค
ล่าสุดเรื่องของการก่อเหตุตำรวจสภชัยภูมิบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
ประวัติเนี่ยนะเพิ่งจะพ้นโทษมาสองเดือนแล้วล่าสุดเนี่ยไปขโมยรถเก่งของชาวบ้านที่เห็นนั่นแหละ
แล้วก็ขับไปตะเวนตามจังหวัดต่างๆเพื่อไปก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยก่อเหตุขโมยข้าวของ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับเอาตัวคนนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
มันขับเก๋งขโมยของเลยเดี๋ยวนี้ ใช่ฮะและเก๋งก็ขโมยเข้ามาอีกทีหนึ่ง อืม